คุณผู้ชมมาต่อกันที่คนนี้นิดนึงก็แล้วกัน

แต่ความเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยมันลาออกจากกันไม่ได้

ให้กับลูกชายเขาน้องไทก้า
น่ารักมากเลยคุณผู้ชมค่ะ
ปีนี้อายุครบสี่ขวบแล้วนะคะ

ก็เลยจัดงานปาร์ตี้ให้ที่บ้านด้วยละกัน
บรรยากาศมันอบอุ่นสุดไปเลย

แล้วก็สิงสารสัตว์เต็มไปหมดเลย
พ่อแม่ลูกก็ใส่ชุดมาสคอตกันน่ารักเลยนะ

ลุ้นเค้กแหละ เออนะคะปีนี้ไม่เป็นไรนะคะ
ร้องไห้เป่าเค้กได้อย่างมีความสุขนะจ๊ะก็เป็นโมเมนต์แบบน่ารักของครอบครัวเนาะ
ที่แบบในทุกวันเกิดของไทก้านะพ่อเพชรจ้าแล้วก็แม่นิวเคลียร์เนี่ยจะจัดใหญ่จัดเต็มเลย
ส่วนของขวัญเนี่ยบอกเลยว่ามีแต่ของเล่นที่ ไทก้า เนี่ยชอบเพียบเลยนะคะอา คิงนั่งกับป้านิ วก่อนเร็ว
น่ารักจริงเนาะดูสินะ
ก็เป็นไอเดียนะคะสำหรับใครที่มีวันเกิดลูก
และที่สำคัญสังเกตไหมล่ะทรงผมใหม่เขาน่ะม้าเต๋อเหินมาเลย
แล้วคุณแม่เขาตัดให้แล้วกันเนาะถามไทก้าไทก้าไทก้าหล่อไหมชอบไหม

แต่เรามองว่าก็น่ารักอยู่ดีนะคะ